อย่างที่คุณทัศนัยบอกไปนะคะว่าจากการไปสอบถามพูดคุยกับผู้มีรายได้น้อย
มารับเงินช่วยเหลือจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สามพัน บาท
เขาบอกว่ามันน้อยเกินไปนำไปชำระหนี้ไม่ได้
ส่วนใหญ่ก็เลยนำไปต่อยอดในการลงทุน
แล้วก็ยังฝากบอกทางรัฐบาลอีกด้วยนะคะ
บอกว่าอยากให้มีการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยในลักษณะนี้ทุกๆปีเลยค่ะ
ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณสิริพักมลไตรตรึงตีคูณค่ะ
ผู้มีรายได้น้อยทยอยเข้ามาตรวจสอบยอดเงินในบัญชี
หลังสถาบันการเงินของรัฐทั้งสามแห่ง
ทยอยโอนเงินช่วยเหลือตามโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ
เข้าบัญชีแล้ว ส่วนใหญ่ได้รับโอนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เนื่องจากเป็นผู้มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี
สมคิดเผือกงามเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับเงินช่วยเหลือ
สาขาจตุจักร พบว่าเงินได้เข้าบัญชีแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาท
และได้ทำการเบิกถอนเงินสดทันที
แม้จำนวนเงินจะไม่มากนักแต่สมคิดก็ดีใจที่ได้รับเงินช่วยเหลือ
เพราะจะนำเงินที่ได้ไปต่อยอดลงทุนค้าขายก๋วยเตี๋ยว

แต่ละวันสมคิดใช้เงินลงทุนขายก๋วยเตี๋ยว สามพัน บาท
วันนี้จึงประหยัดเงินลงทุนได้ถึงครึ่งหนึ่ง
จึงเสนอรัฐบาลให้ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยแบบนี้ทุกปี
ก็ดีเนอะ รัฐบาลช่วยได้ก็ดีตลอดก็ดีเนอะประชาชนจะได้ มีความสุขกับที่รัฐบาลช่วยนะมีเงินต่อยอดนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าสำหรับป้านะ
เช่นเดียวกับผู้มีรายได้น้อยอีกหลายราย
ที่เตรียมนำเงินไปต่อยอดลงทุนค้าขาย

เนื่องจากเงินที่ได้นั้นยังไม่เพียงพอต่อการชำระหนี้
หรือนำไปเที่ยวเทศกาลปีใหม่
เพราะต้องเสียค่าใช้จ่ายสูง
ยังจ่ายไม่ได้หรอกสามพันมันไม่พอจ่ายหรอก

เพราะว่าเป็นเงินที่รัฐต้องการจะช่วยจริงค่ะ

ได้เริ่มโอนเงินให้กับผู้มีรายได้น้อย
สำหรับผู้ที่มีบัญชีของแต่ละธนาคารแล้ว
ตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา
ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือของรัฐ
สามารถนำสมุดเงินฝากไปตรวจสอบยอดเงิน
และเบิกถอนเงินสดไปใช้ได้ทันที
สำหรับผู้ที่ยังไม่มีสมุดบัญชีกับธนาคารนะคะ
อยากให้เดินทางมาเปิดบัญชีกับธนาคารโดยเร็ว
เพื่อรับเงินช่วยเหลือสวัสดิการแห่งรัฐโดยเร็วที่สุด

เงินนั้นจะต้องโอนถึงมือผู้มีรายได้น้อย
ภายในสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน